เมื่อคืนนี้มีเหตุอุกอาจเกิดขึ้นนะครับ
หนุ่มเทศกิจเนี่ยยิงหัวหน้าตัวเองเนี่ยหกนัดบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
อยู่ที่เทศบาลตำบลด่านสำโรง
ตำบลสำรงเหนืออำเภอเมืองสมุทรปราการ
นะครับคนเจ็บที่ถูกยิงชื่อนายวรบูลบุญยกอายุสี่สิบหกปีเป็นหัวหน้าฝ่ายปกครองเทศบาลตำบลด่านสำโรง
ถูกยิงด้วยปืนสิบเอ็ดมมนะครับกระสุนเข้าแขนซ้ายสามนัดขาขวาสองนัด ใต้ราวนมซ้ายอีกหนึ่งนัด
อาการสาหัสนะฮะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึง
โดนไปหกนัดด้วยกันนะมีปืนออโตเมติกขนาดสิบเอ็ดมมเนี่ยตกอยู่ที่พื้นกระบอกหนึ่ง
ส่วนคนก่อเหตุคือสิบโททชายุทธ สั่งยังอายุสามสิบหกปีเป็นเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน
ของเทศบาลตะบนด่านสำโรง ซึ่งก็คือลูกน้องของคน บาดเจ็บนั่นแหละนี่ฮะ
ซึ่งเพื่อนร่วมงานเนี่ยติดต่อทางโทรศัพท์ไปคุยนะครับเพราะว่าหลังเกิดเหตุ
ขี่จักรยานยนต์หนีไปเลยหลังจากยิงเขานะครับนี่ฮะ
เกิดขึ้นว่าไปยิงเขาทำไม
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าสาเหตุก็เนื่องจากถูกกลั่นแกล้ง
คนเจ็บเนี่ยกดดันบีบคันทุกวิถีทาง
ให้ไปเดินเอกสารก็มี

ต่อไปในลำดับท้ายจากคนอื่น
เคยถูกหัวหน้างานคมครัวนี่ผู้ต้องหาเขากล่าวอ้างนะ นะ ค่ะ
วันเกิดเหตุคือเมื่อวานนี้ตั้งใจจะมาเคลียร์ปัญหา

ก็เลยชักปืนออกมายิงเขาบอกเขายิงเพื่อป้องกันตัว
ทำมาเดินแบบแล้วมึงยังไงลุกผมเดินเข้ามาเฉยๆนะเลยนะพี่ผมไม่ได้กินเหตุ

แล้ว ทุกคนเห็นนะ ทุกคนเห็นนะผมกล้า
พูดมีกล้องนะที่เขาบอกเปิดกล้องเปิดอะไรอะ คือแบบพี่แม่งหาเรื่องผมอะ แกบี
แกอะไรแกจะไปเอาเปอร์เซ็นต์อะไรผมไม่เคยสนใจอะไร

เหตุหนีไปอยู่บ้านพักของเมียที่ปลาจีนบุรีนะ
ก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับด้วยนี่ฮะ
หนีไปเนี่ยระยะห่างก็ร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับ
สุดท้ายเนี่ยไปคุมตัวได้

ผู้ต้องหานี่โอ้โหตอนที่คุมตัวได้แล้วพาตัวมาเนี่ย
พูดทั้งน้ำตาเลยนะบอกไม่ได้ตั้งใจ

ยิงไปนี่เล็งบ้างไหมพี่
ยิงไปมั่ว หวังผลถึงชีวิต
ไหม เสียใจไหมพี่ อยากขอโทษไหม?
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเราก็ได้เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
หน้าอาคารป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย

ก็ไปเจอกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ

เขานั่งคุยอยู่กับคนเจ็บหรือว่าหัวหน้าโต้งนะคะ

ก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาลักษณะเหมือนคนเมา

แล้วก็ถามทำนองว่าทำไมต้องมากลั่นแกล้งเขาเรื่องงาน

เขาได้นามเรียกขานวิทยุเลขต่ำกว่าคนอื่น
มันไม่สมศักดิ์ศรีการเป็นทหารของเขา

หัวหน้าโต้งพูดประโยคนี้ออกมาบอกเองบอกเองรักฆ่าแต่เองจะเอามาปืนมายิงฆ่าเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเลยพยานก็มีกล้องมีเจอกันแน่
เท่านั้นแหละค่ะสิบโททชายุทธ์หันหลังกลับมา
แล้วรัวยิงหมดแม็กซ์เลยค่ะ ทุกคนก็พยายามจะวิ่งเข้าไปห้ามอะนะคะ
แต่ก็อย่างที่บอกโอ้โหห้ามไม่ไหวจริงรัวไปเลยหมดแม็กซ์
สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องรีบนำตัวหัวหน้าโต้งเนี่ย
ขึ้นรถดับเพลิงไปส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ส่วนสิบโททชายุทธ์เนี่ยก็อาศัยช่วงชุลมุนขี่รถหนีไปค่ะ
พี่อะไรอะพี่ลูกผู้ชายจริงอะพี่พูดมาเลยดีกว่า
พี่กลั่นแกล้งผมอย่างงี้ พี่อะไรเงี้ย

มึงลูกผู้ชายมึงวางปืนไปต่อยกูดีกว่า
ก็ห้ามกันนะมันไม่ยิงนะ
พอไอ้คำสุดท้ายไอ้ที่บอกเออมึงรักกู

พรุ่งนี้เจอกันกล้องมีต่อโอเป็นพยาน
มึงจะปืนยิงกูนะ ยิงเลย
คำนี้อะ ก็เหมือน สะกิดใจเขา

ว่าไม่เข้าใจว่าทำไมสิบโททชายุทธ์
ถึงมาเกาะเหตุยิงนายวรบูลหรือว่าหัวหน้าโต้งแบบนี้
เพราะว่านายวรบูลเนี่ยคือคนที่ทำให้สิบโททชายุทธ์
ได้ตำแหน่งงานที่ทำอยู่ทุกวันนี้นะ
คือก่อนหน้านี้สิบโททชายุทธ์เนี่ยเขาทำงานอยู่หน่วยทหารฝ่ายปกครอง
แล้วก็ย้ายมาอยู่กองสาธารณสุขแต่ว่าเข้ากับเพื่อนร่วมงานไม่ได้

ก็มีหัวหน้าโต้งนี่แหละเห็นใจ
ย้ายเข้ามาเป็นตำแหน่งหัวหน้าธุรการเงินเดือนฝ่ายปพ.
ของเทศบาลเมื่อวันที่สามสิงหาคมปีที่แล้ว
เพื่อนร่วมงานก็จะเรียกสิบโททชายุทธ์ว่าหัวหน้าหวาย
แต่ว่าสิบโททชายุทธ์เนี่ยถูกทวงถามเรื่องงานหลายครั้ง
เพราะว่างานค้างเยอะสะสมเยอะแล้วพอเวลาโดนถามเรื่องงาน
เวลาไม่พอใจก็ทุบโต๊ะทีทุบแป้นพิมพ์ทุบคอมพิวเตอร์บ้าง
แล้วลักษณะนิสัยคือเป็นคนอารมณ์ร้อนชอบพกปืนมาทำงานค่ะ
แล้วก็ชอบดื่มเหล้าด้วยเพื่อนเพื่อนก็เลยบอกว่าก็ไม่แปลกใจอะ
ที่จะมีข่าวว่าเขาไปก่อเหตุยิงใครแต่ที่สงสัยก็คือว่า
ทำไมมายิงหัวหน้าโต้งเพราะว่าเขาคือคนที่ทำให้คุณ
ได้งานณตอนนี้ที่ทำอยู่แล้วหัวหน้าโต้งเนี่ย
เป็นคนไม่กดดันลูกน้องเลยมีแต่คนรักมีแต่คนชื่นชมทั้งนั้นเลย
ก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมาทำแบบนี้
ไม่มีอะไรทำเขาก็จะหายไป ทั้งวันนะอ่าหน้างานของเขาก็คือทำฎีกาเบิกจ่ายเงินเดือนนะคะ ในส่วนของงานเขา ซึ่ง ในหนึ่งเดือนเนี่ยจะทำแค่ สามวัน ก็จะเสร็จแต่เขาจะ ตามตามการ
งานนะครับถ้าเรามีผิดพลาดก็ต้องโดนว่าโดนด่าบ้างครับ
แต่เราก็มองว่าเป็นเรื่องการทำงานปกติ ใช่ครับ ถ้าเวลาเมาหรืออะไรเงี้ยก็เป็นคนแบบใจร้อน
เวลาเมาก็ประมาณนี้ครับก็เคยออกข่าวตามที่เห็นครับ

ทชายุทธ์ไปเรียบร้อยแล้วเป็นโทษชั้นสูงด้วยนะคะ
ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แจ้งข้อหานักค่ะ
ข้อหาพยายามฆ่าข้อหาครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ข้อหาพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหรือทางสาธารณะ
ไม่ได้รับอนุญาตนะคะ ซึ่งชั้นจับกลุ่มเนี่ยครับ
โททชายุทธ์ก็ยอมรับสารภาพว่ายิงหัวหน้าโต้งจริง
เพราะว่าถูกกดดันเรื่องงานส่วนเมื่อเช้าเนี่ย
พ่อสิบโททชายุทธ์มาขอประกันตัวนะคะแต่พนักงานสอบสวน
ขอให้ไปยื่นประกันในชั้นศาลเพราะพฤติกรรมค่อนข้างอุกอาจค่ะ
ก็เลยมีการคัดค้านการประกันตัวด้วยสำหรับอาการของนายวรบูลหรือหัวหน้าโต้งนะคะ
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วค่ะแต่ยังต้องใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่
เพราะว่าบาดเจ็บสาหัสโดยเฉพาะที่ปอดปอดแล้วก็หน้าแข้งนะคะ
โดนกระสุนยิงเข้าไปอย่างจังคุณหมอต้องดูอาการอย่างใกล้ชิดค่ะ
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางหัวหน้างานเขาด้วยนะฮะ
เพราะว่ายังไม่มีสิทธิ์ที่จะมาชี้แจงอะไรใช่ไหม
ส่วนผู้ต้องหาถ้าคุณไม่อยากถูกกดดันเรื่องงาน
คุณก็ต้องไม่ดื่มเหล้าต้องตั้งใจทำงาน
แต่ถูกกดดันยังไงคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปยิงใครอยู่ดี
และไม่ต้องไม่พกปืนไปทำงานอย่างนี้ด้วยนะฮะ